มาดูเหตุการณ์แค้นนี้ต้องชำระกันหน่อยนะคะ

วัยรุ่นค่ะเจอคู่อริถามว่าเขาเคยมีเรื่องอะไรกัน
คู่อริคนนี้เนี่ยนะคะเคยยืมเงินในร้านเกมของวัยรุ่น
ที่เป็นเจ้าหนี้ปรากฏว่าเจ้าหนี้ไปทวงเงินฝั่งลูกหนี้
ลูกหนี้ไม่ให้ค่ะฝั่งเจ้าหนี้ทำไงฮะ
เป็นเนี่ยค่ะได้รับบาดเจ็บแบบนี้ค่ะ
นั่งรอความช่วยเหลือจากกู้ภัยนะคะ
ผู้เจ็บก็คือชื่อว่านายนำโชคขจรพันธ์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ถูกตีศีรษะเลือดออกแบบนี้นะคะ
ขาซ้ายก็ถูกแทงด้วยกันไกลไปห้าแผลด้วยกัน
รอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่จุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่ห่างจากธนาคารกรุงเทพ
สาขาบ้านนาอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกไปสักประมาณร้อยเมตรค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องช่วยกันแหละค่ะช่วยกันประถมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วนำตัวส่งโรงพยาบาลบ้านนากู้ภัยปฐมพยาบาลตำรวจทำอะไร
ตำรวจก็ต้องตามหาคนก่อเหตุสิคะ
คนก่อเหตุวิ่งถอดเสื้ออยู่หน้าธนาคารกรุงเทพ
ในมือเนี่ยยังถือกันไกลอยู่ด้วยเลยนะคะนี่นี่หนึ่งด้ามค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยควบคุมตัวทราบชื่อต่อมาคนก่อเหตุ
ชื่อว่านายธนพลปิ่นน้อยอายุสิบเก้าปีเองนะฮะ
ยังเป็นเยาวชนอยู่เลยนี่กันไกลอันนี้แหละค่ะ

นายธนพลคนก่อเหตุเล่าบอกว่าตัวเองกับนายนำโชครุ่นพี่เนี่ยนะ
รู้จักกันมาก่อนเมื่อสี่เดือนก่อน
เคยซื้อข้าวให้กินยังให้เงินอีกสี่สิบบาท
ระหว่างนั่งเล่นเกมออนไลน์อยู่ที่ร้านเกมแห่งหนึ่ง
แต่พอตนเองเดินเข้าห้องน้ำกระเป๋าวางไว้
นายนำโชคเนี่ยก็เอาเงินไป หนึ่งพัน บาทแล้วก็หลบหนีไปนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมเมื่อวานนี้ค่ะไปพบนายนำโชคอีกครั้งในร้านเกม
ไม่ได้ยืมด้วยเอาแบบไม่บอกเขาเรียกขโมยนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะก็ไปเจอนำโชคอีกครั้งที่ร้านเกม
เห็นแล้วก็โมโหพยายามทวงเงินคืนแต่ไม่ได้ค่ะ
ก็เลยหยิบขวดน้ำตีหัวไปหนึ่งครั้งคว้ากันไกล
วิ่งไล่แทงออกจากร้านเกมจนกระทั่งมาถูกตำรวจสพบ้านนา